และจะบอกว่าไม่ใช่แค่ประสบกรณิกรชาวไทยเท่านั้นนะคะ
ชาวต่างชาติเองก็ให้ความสนใจกับประเพณีครั้งประวัติศาสตร์นี้เหมือนกัน
แล้วก็ไปร่วมชื่นชมพระบารมีของในหลวงราชการที่สิบเช่นเดียวกันค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษกลุ่มนี้นะคะ
เขาบอกเลยว่าเขาเห็นบทความออนไลน์ที่ระบุว่า
นี่เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีที่มีพระราชพิธีสำคัญ
เลยตัดสินใจซื้อเสื้อสีเหลืองเลยแล้วก็มารวมตัวกันรออยู่ที่นี่
เขาบอกว่าที่อังกฤษเองเนี่ยก็มีพิธีในลักษณะคล้ายกันนะคะ
แต่ของประเทศไทยเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเยอะมาก
เพราะว่าคนไทยให้ความสำคัญกับสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
อยู่มานานกว่าสิบปีแล้วเนี่ยเขาก็ยอมรับเลยนะว่า
พระราชพิธีนี้แตกต่างออกไปจากครั้งอื่นที่เขาเคยได้สัมผัส
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้เห็นอะไรแบบนี้ค่ะ
งานพระราชพิธีครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มาก

เพราะทุกขั้นตอนมันมีเรื่องราววัฒนธรรมศาสนา

เขาบอกว่าเขาต้องหาข้อมูลเยอะมาก
เพื่อที่จะได้รายงานให้ถูกต้องและครบถ้วน

ที่เขาได้เห็นพระมหากษัตริย์องค์ใหม่แบบใกล้ชิด
แม้แต่ตัวเขาเองที่อยู่ประเทศไทยมาหลายปี
ก็เพิ่งจะเคยมีโอกาสแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เราต้องดูว่าที่มันได้การการและมีการที่มันทำงาน
เราต้องดูว่าเราก็ต้องดูว่ามันทำงานในภาคที่นี่